พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพระนครศรียุธยาค่ะ

สมัยสาวเล่นละครก็ไปถ่ายที่นั่นบ่อย
คือเอาจริงถ้านึกถึงจังหวัดพระนครศรียุธยาเนี่ย

ไม่ได้นึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวยามค่ำคืนแบบผับเทคอะไรอย่างนี้เลยนะ
มันห่างไกลจากสิ่งที่เราคิดมากนะ
เทคผับเอาไปเที่ยวเทคเที่ยวผับที่อายุทยาอย่างนี้

เขาแชร์ภาพว่ามีสถานบันเทิงยามค่ำคืน
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่หนึ่ง

เข้าไปเนี่ยนะมีแต่เด็กเด็กอืม
เมาอะไรกันไม่รู้เมาเหล้าหรือเปล่าด้วยซ้ำ

เดี๋ยวไปดูคลิปเต็มก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟัง

คือไม่รู้น้องเขาเมาหรือเขา

อยู่ในภาวังไหนอารมณ์ไหนก็ไม่รู้

คนเขาเลยโพสต์ในโลกโซเชียลไงบอกว่าเนี่ย

ที่จังหวัดพระนครศรีธุยาในพื้นที่สพออุทัย
มีเด็กเข้าไปเที่ยวกันเต็มเลยอายุไม่ถึงอะ

เมาแล้วมีอากับกิริยาแบบนี้มันแปลก

แล้วก็คนโพสต์บอกว่าเวลาแจ้งไปที่สพออุทัยอะค่ะ
เขาก็จะเฉยเหมือนไม่ไปตรวจสอบให้

โพสต์นี้ก็ถูกแชร์ออกไปเยอะเลยนะคะในโลกออนไลน์
คนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก
บางคนบอกว่าอ๋อผับนี้
เป็นผับแรกที่เข้าไปแล้วรู้สึกว่ามั่วมาก
ก็บอกว่าใครไม่อยากเสียเพื่อนเสียแฟน
อย่าไปที่นี่นะให้ไปที่อื่นนะคะ
บ้างก็วิจารณ์การทำงานของตำรวจสพออุทัย

จากคลิปนี้ทีมข่าวแท้รัฐทีวีก็เลยสอบถามไปที่
สถานีตำรวจสพออุทัยนะคะ

ก็ถูกใบเบี่ยงในการตอบคำถามนะนักข่าวของเราบอกแบบนี้ค่ะ
ก็มีแค่รองผู้กำกับการป้องกันและปราบรามสภ.อุทัยพันตำรวจโทวิทยา
บวรศิครินบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ว่าคลิปเนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่ของสพออุทัยจริงหรือเปล่า
นักข่าวก็ถามไปอีกว่าผับนี้ปิดเปิดตามปกติหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ก็ได้รับคำตอบมาแค่ว่าอยู่ระหว่างการปิดปรับปรุง
ตกลงอยู่ในพื้นที่หรือเปล่า ตกลงเปิดหรือปิดหรือปรับปรุงหรือยังไง
ท่านที่อยู่ในพื้นที่บอกเราหน่อยฮะว่าเป็นยังไง
ท่านที่เคยไปหรือว่าเคยได้รับการบอกเล่ามาเนี่ยนะ
คือเห็นน้องคนนี้แล้วผมก็รู้สึกเป็นห่วง จริง
แล้วก็สงสารคนเป็นพ่อเป็นแม่ด้วยนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่พระนครศรียุธยานะครับ

ไปสถานที่ในผับนี้เลยนะฮะตามที่ได้รับการแจ้งพิกัดกันไว้
พบว่าตั้งอยู่ที่ตลาดแกรนตำบลธนูอำเภออุทัย
ไปถึงที่ด้านหน้าก็เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
พบว่าตัวร้านมีผ้าดำมาปิดเอาไว้แบบมิดชิดอย่างนี้เลยนะ
นี่แล้วก็คือดูไปแล้วเนี่ยมันมองเห็นข้างในไม่ได้เลยอะนะ
เขามีผ้าดำปิดเอาไว้มีป้ายขนาดใหญ่ติดเอาไว้ด้วยนะครับ
บอกว่าห้ามทะเลาะวิวาส แล้วก็ห้ามเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปี
เข้าไปภายในร้านแต่ว่าที่เราไปนี่ไม่มีใครที่คอยเฝ้า
หรือว่าดูแลอะไรเลยนะครับ ขณะเดียวกันบริเวณทางเข้าร้านนะครับ
ทีมข่าวของเราพบว่าทางร้านได้นำถังสีฟ้าขนาดใหญ่สามถัง
ปิดกั้นเอาไว้ไม่ให้ใครเข้าออกนะฮะ
แล้วก็พบว่าสภาพโดยรอบมีบ้านเรือนของประชาชน
มีตึกของสำนักงานต่างตั้งอยู่ใกล้ขนาดข้าง
ซึ่งมันก็อาจจะส่งผลกระทบเรื่องของเสียงอะไรพวกนี้ได้
แต่เราก็ไม่รู้ว่ากลางค่ำกลางคืนเขาเสียงดังมากน้อยขนาดไหนค่ะนี่ฮะ
ก็เลยลองไปถามชาวบ้านในระแวกนั้นนะครับ
มีชาวบ้านที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐนะครับบอกว่า
เขาก็อยู่ที่นี่มาประมาณสองปีแล้วอยู่ตั้งแต่ผับแห่งนี้ยังไม่สร้างอะ
สร้างเสร็จช่วงแรกเปิดเพลงเสียงดังมาก
เพราะว่าร้านเนี่ยเป็นลักษณะเปิดโล่งแต่พอมาช่วงหลังก็ปรับปรุงให้เสียงเบาลง
ก็ถือว่าก็ไม่ได้กระทบอะไรมากนัก
ส่วนเรื่องที่ร้านปล่อยให้เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีเข้าไปใช้บริการเนี่ย
อันนี้เขาก็ไม่ทราบข้อเท็จจริง เพราะว่า ก็เห็นว่ามีการตรวจบัตรตามปกตินะ
ก็แรก
ได้ยินนะคะแต่พอพอหลังมาเขาปิด
ปิดตรงนั้นมันก็ไม่ค่อยได้ยินมากค่ะ

ไปก็มีมีกาดมีอะไรตรวจบัตรเราอยู่ก็ไม่ไม่ค่อยเห็นนะคะ

โต๊ะให้คนกินเหล้า

เราเคยเห็นเด็กที่
อายุต่ำกว่ายี่สิบเข้าไปไหมคะ

มันมืดแต่ว่ามันจะมืดมันมืดเข้าไปคือมันมืดมันมืดแล้ว

ใครเต้นมันร้องใครร้องมัน

เขาเพื่อเริ่มปรับปรุงก็ไม่ก็โอเคค่ะ

อืมคือบางทีชาวบ้าน

ทางพันธุ์ตำรวจเอกโชคชัยงามวง

กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราแบบนี้นะคะว่า

เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาประชุมร่วมกันแล้ว

ไปตรวจสอบข้อที่จริงว่ามันจริงหรือเปล่า

ให้รายงานกลับมาภายในสามวัน

ต้องตรวจสอบว่าบกพร่องจากจุดไหน

จะต้องมีการตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป

หรือว่าน้องอาจจะแบบหน้าเด็กมาก

แต่แบบโอ้โหก็หน้ามันเด็กอะฮะ

ใช่เขาไม่ให้เข้าอายุเกิน